คิดถึงเนี่ยมันยังอยู่ในหัวใจจริงนะคะ

ไม่ต้องพูดถึงความรู้สึกคนในครอบครัวเลยนะ
บอกเลยว่าความเศร้ามันยังอยู่จริงคุณผู้ชม
โดยเฉพาะคู่ชีวิตอย่างน้าเอ๋ค่ะ
ยิ่งเราได้ทราบจากคุณไอซ์ลูกสาวนะว่าตั้งแต่น้าเอ๋เนี่ยนะ
ออกจากโรงพยาบาลมาคุณแม่เนี่ยเงียบลงไปมาก
นิ่งไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา
ทางเราบันเทิงไทยรัฐเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าแม่เอ๋ขาเป็นห่วงจริงค่ะ
คู่ชีวิตจากไปคุณผู้ชมค่ะใช้ชีวิตร่วมกันสามสิบกว่าปี
ก็ต้องโศกเศร้านะคะและในช่วงสายสายของวันนี้ค่ะน้าเอ๋เนี่ย
ก็ได้โพสต์ภาพภาพนี้คุณผู้ชมเป็นภาพน้าเอ๋แล้วก็นักคอมนะคะ
ถ่ายรูปพร้อมกับหลานทั้งสามคนค่ะพร้อมกับข้อความสุดซึ้งนะคะ
ถึงสามีผู้ล่วงลับว่าไม่มีวันไหนที่ไม่คิดถึง
หลายคนค่ะได้เห็นข้อความนี้ก็สงสารจับใจเลยค่ะแล้วก็เห็นใจน้าเอ๋ด้วย
เข้าใจหัวอกของคนที่สูญเสียนะคะคอมเมนต์มากมายเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจ
แล้วก็ขอให้น้าเอ๋เนี่ยเข้มแข็งค่ะคอมเมนต์ต่างก็บอกว่า
ทุกคนก็คิดถึงนักคอมเช่นเดียวกัน รวมไปถึงน้องๆลูกๆหลานๆในวงการบันเทิงด้วยค่ะ
ก็ยังเข้ามาให้กำลังใจน้าเอ๋กันตลอดนะคะ
คุณแจงภรรยาของคุณแจ๊ดชวนชื่นค่ะเข้ามาคอมเมนต์ว่า
รักแม่นะคิดถึงพ่อเหมือนกัน
พี่ฮายอาภาพรค่ะก็มาคอมเมนต์ว่าเป็นกำลังใจให้แม่เอ๋นะ
แล้วก็หนูเล็กก่อนบ่ายค่ะก็เข้ามาบอกว่าสู้นะแม่
หลายคนค่ะก็ส่งกำลังใจให้แม่เอ๋อย่างมากมายเลยนะคะ
แล้วเราก็เชื่อนะคะว่ากำลังใจจากทุกคนค่ะจะทำให้น้าเอ๋เนี่ยรวมไปถึงทุกๆคนในครอบครัวค่อยๆดีขึ้นนะคะ
ในเรื่องของความรู้สึกความคิดถึงก็ยังคงอยู่แหละ
แต่ก็อยากจะให้เข้มแข็งขึ้นนะคะ
เพื่อเป็นร่มโพร่มใสให้กับลูกหลานต่อไป
บันเทิงไทยรัฐค่ะก็ขอแสดงความเป็นห่วงแม่เอ๋มาณที่นี้ด้วยนะ